พวกมอเตอร์ไซค์นั่นแหละผิด
เพราะว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาขวางรถผม ครับ
แล้วจะให้ผมลงจากรถ

เสร็จแล้วก็เลย
ใครจะกล้าลงล่ะมอเตอร์ไซค์ตั้งยี่สิบสามสิบคันวิ่งวิ่งไล่ล่าผมอะ
แล้วที่เราไปชนรถเขานี่เราเราเราคิดว่าเราเราผิดไหมครับ ที่เราไปชนรถเขา

ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมชนเลย

แล้วผมก็เห็นว่าเหมือนท่าทีแบบไม่โอเคแล้วผมก็หยิบมือถือมาถ่าย
แล้วก็ขี่รถตามอะไรอย่างนี้ครับ
รถมันติดเขาก็จอดอยู่พักหนึ่งแล้วเขารถมันโฟลอีกเขาก็ขับหนีต่อก็ไปอีกประมาณร้อยเมตร
ผมก็คิดไว้ในใจแล้วว่าถ้าเกิดไม่มีใครแบบไปดักหน้ารถเขาอะไปจอดดักหน้ารถอะ เขาคงไม่จอดหรอก
ผมก็ไปจอดดักหน้ารถเลยเอารถขวางเลยฮะ เพื่อให้ลุงเขาลงมา ครับผม

เขาก็ไปจอดตรงบขศเอกมัยครับผมใช่
ไปจอดดูแล้วพี่มอไซค์เขาไม่วอมั้งเขาบอกผมไอ้น้องไปตรงบขศเอกมัยเลย
พอดีว่าลุงเขาไปจอดตรงนั้นแล้วสกัดจับได้แล้วอย่างเงี้ยครับไม่มีบาดเจ็บครับเพราะว่าผมผมกระโดดหลบได้
หลายคนก็โดดหลบเพราะว่าตรงนั้นก็มีสี่ห้าคนนะครับที่อยากให้ลุงเขาลงมาเจรจา
โปรดติดตามตอนต่อไป